เบรกนี้ค่ะก่อนจะไปถึงเจนิเฟอร์ลอเรนนะคะมาอยู่ที่บ้านเราก่อนค่ะ
ระดมทุนหาซื้อวิวแชร์เพื่อช่วยเหลือผู้พิการค่ะ
สมาคมนิสิตเก่านิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จัดงานวิ่งการกุศลนิเทศฟันรันตอนเป็ดติดล้อ
ถึงเวลาพากันไปให้ไกลกว่าเดิม
เพื่อระดมทุนจัดซื้อวิวแชร์ให้แก่น้องผู้พิการ
ในมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระบรมราชูปธรรม
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
โดยมีนักแสดงอารมณ์ดีสิทธิ์เก่าจากรั้วจามจุรี
อย่างเติร์ดชันทวิทย์และวีวีโอเล็ตค่ะ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมวิ่งการกุศลในครั้งนี้นะคะ
มีระยะทาง ห้าบวกหนึ่ง กิโลเมตร
โดยกิโลเมตรสุดท้ายค่ะมีทีเด็ดว่า
ใครที่ผ่านเข้าเส้นชัย ผู้ใหญ่ใจดีจะแจกทันที หนึ่งร้อย บาทค่ะ
เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมทำบุญนะคะ
ส่วนเส้นทางการวิ่งค่ะจะเริ่มจากหน้าคณะนิเทศศาสตร์
ผ่านเส้นทางอันร่มรื่นภายในนะคะ
ไปยังสนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
เงินทุกอย่างที่เราได้ตรงนี้เนี่ย
เราจะเอาไปซื้อรถวิวแชร์เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นคอนเซ็ปต์เป็ดติดล้อ
ในขณะที่เราวิ่งได้เนี่ยเราก็ซื้อล้อติดให้กับคนอื่น
ได้ไปพร้อมกันเพราะไปด้วยกันมันจะไปได้ไกลกว่ากันนะคะ
แต่ว่าปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่ายิ่งใหญ่มากนะครับ

ก็รู้สึกรู้สึกดีใจครับเหมือนได้เจอพี่น้องที่มาช่วยเหลือกัน
กิจกรรมวิ่งมหากุศลครั้งนี้ค่ะ
จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์
ออกสตาร์ทเวลา เจ็ดโมงตรง ที่หน้าคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อาทิเต๋อฉันทวิทย์ไอซ์สื่อณัฐรัตน์ต่อธนภพ เจเจ กฤษณภูมิค่ะ
เข้ามาร่วมสร้างสีสัน กันอย่างพร้อมหน้ากันเลย ค่ะ เอา แบบทุกคนต้องยกขึ้นสองมือนะ

ช่วยเหลือสังคมได้ได้สุขภาพด้วยค่ะ